ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะอะไรที่มันเป็นกระแสก็อยากจะให้ระวังหน่อย
เพราะไม่งั้นเราอาจจะหลวมตัวถูกมิจฉาชีพหลอกได้
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ค่ะบอกว่ากระแสสุราก้าวหน้าของก้าวไกลมาแรง
เขาบอกว่าตอนนี้นะสุราพื้นบ้านนะโอ้โหขายกันดิบดีเลย
แล้วคุณมันมีเพจตั้งขึ้นเยอะเลยนะเขาก็จะมีโปรโมชั่นซื้อแลกแจกแถม
เสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านนะก็โดนเพราะเป็นคนชอบสะสมสุรา
พื้นบ้านแบบนี้สั่งไปศูนย์เงินเปล่าของไม่ส่งบล็อกเฟซบุ๊กหนีไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมเอามาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์อีกแล้วนะคะ
นี่คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สามค่ะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
คุณอนันต์นะคะอายุ สี่สิบแปด ปี มีหลักฐานแชทข้อความการสนทนาแล้วหลักฐานการโอนเงิน
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพบึงสามัคคีนะคะที่กำแพงเพชร
บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกเพจเฟซบุ๊คเพจหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
สุราไทยก้าวหน้าเขาใช้แบบนี้เลยนะคะถูกหลอกให้โอนเงินค่ะ ครับ
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการส่งสินค้ามาให้ภายในหนึ่งถึงสองวันนะเจ้าตัวก็เลยโอนเงินไป
ตกลงซื้อขายกันในราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ผ่านไปแล้ว สองวัน สาม วัน อ้าว ทำไมของยังมาไม่ถึง
ไม่ได้ของสักที ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าโอ้โหแล้วเพจนี้ก็ดูน่าเชื่อถือเหลือเกินนะ
การพูดคุยก็ดีมีการบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนส่งโทรมาคุยนะก่อนของจะมาส่ง
แล้วก็เลยโดนบล็อกเฟซบุ๊กไปเลยค่ะ
เจ้าตัวเลยรู้ว่าโดนหลอกแน่
แต่มีชื่อบัญชีปลายทางด้วย
เราบอกชื่อให้คุณผู้ชมไว้รู้
เพื่อที่จะป้องกันว่าอาจจะได้ไม่โดนหลอก
แต่ยังไม่รู้ว่าชื่อนี้เนี่ยจะเป็นบัญชีม้าหรือไม่นะคะ
ชื่อปลายทางที่โอนไปคือนางสาววรีรัตน์นะคะจุหรัฐค่ะ
คือโอนเงินไปที่ชื่อปลายทางนี้
แล้วทีนี้ตัดสินใจค่ะอย่างที่บอกว่า
เมื่อโดนบล็อกข้อความก็รู้ว่าโดนหลอกต้องแจ้งความค่ะ
ผมเองก็เป็นคนชอบสะสมอยู่แล้ว
ก็ฟังนโยบายของทาง พรรคก้าวไกลด้วยอะไร

อย่างเช่นพวกเหล้าสุราพื้นเมืองเนี่ย
ผมเองก็มีความสนใจที่อยากจะ ได้เก็บมาสะสมเหล้าของชุมชน
ในแต่ละจังหวัดเพจสุราไทยก้าวหน้าเนี่ยนะครับ
ซึ่งในเพจเนี่ยเขาก็ บ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือ
ครับผมก็ได้คุยกันใน message นะครับว่ามีความสนใจที่จะได้ สั่งเหล้า ชุมชน
ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เพราะความอยากได้เนาะอยากสะสม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะสนับสนุนสุราพื้นบ้านนะครับของชุมชนด้วย
นะครับ ก็อยากจะได้มาไว้นะครับ ก็เลยได้ตัดสินใจโอนเงินไปให้กับเพจดังกล่าวนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกเนี่ยนะเอามาเตือนภัย
ขนาดตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านดูข่าวมันก็เยอะยังโดนหลอกเลย
ตำรวจประสานไปแล้วกับธนาคารปลายทางที่ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้
ผู้ใหญ่บ้านอนันต์เนี่ยโอนเงินไปพอไปติดตามดูอ้าว
ไอ้ชื่อปลายทางนี้เคยมีคนมาแจ้งความและมีผู้เสียหายหลายรายแล้วด้วยนะคะ
ที่ถูกหลอกซื้อสินค้าแล้วโอนเงินไป
เอามาฝากเตือนคนที่คิดว่าจะซื้อสินค้าออนไลน์แล้วอย่าลืม
อะไรที่มันเป็นกระแสระวังจะถูกหลอกได้ง่ายค่ะ